วันไหลสงกรานปรากฏว่า
โอ้โหวัยรุ่นทะเลาะกันนะคะ

ปรากฏว่าตอนจะยิงซ้ำมันยิงซ้ำไม่ได้

แล้ววัยรุ่นที่ก่อเหตุเนี่ยนะเยาวชนทั้งนั้นเลยนะคะ

เฮ้ยอย่ามาทางนี้นะ อย่ามาทางนี้นะ มีโอ๊ตมีปืนนู่นไปนู่น ข้างในอะ เนี่ยกูยิงเขาด้วยเนี่ยยิงเขาด้วยเนี่ย ตำรวจอยู่แต่ผมกลับมา
โอ้โหวันไหลสงกรานเดือดขนาดนี้นะคะ
เป็นภาพตอนตำรวจและทางเจ้าหน้าที่กู้ภัยอะค่ะ

กันริมถนนสายปู่เจ้าสมิงพรายอำเภอพระประแดงจังหวัดสมุทรปราการ
เล่นน้ำสงกรานกันอยู่ในงานเทศกาลสงกรานพระประแดง
ในที่เกิดเหตุนะคะพบตัวในแฮมนามสมมุติอายุสิบแปดปี
คนที่ใส่เสื้อสีดำเป็นคนก่อเหตุ
คนนี้ถูกฟันถูกฟันด้วยมีดตามตัวหลายแห่งค่ะ
และสามารถยึดปืนเอาไว้ได้ด้วย หนึ่งกระบอก
เป็นปืนเหมือนแบล็งกันไทยประดิษฐ์อย่างนี้ค่ะ
แต่ดัดแปลงใช้กับกระสุนจริงนะคะ
ฝั่งคู่กรณีบาดเจ็บไปหนึ่งในแบงค์นามสมมุติ
อายุสิบแปดปีต้องนามสมมุติหมดนะคะเยาวชน
ถูกยิงเขาที่ขาได้รับบาดเจ็บค่ะ
กู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลบางพลี
เหตุการณ์เกิดขึ้นสามโมงครึ่ง ยี่สิบสามเมษายน

ลงพื้นที่ไปที่จุดเกิดเหตุที่บริเวณหน้าเทศบาลเก่า
คือวันนี้เขาก็ไม่ได้เล่นน้ำกันแล้วใช่ไหมคะ

แต่เราได้หลักฐานมาเพิ่มค่ะเป็นกล้องวงจรปิด
ที่ศูนย์ดูแลเด็กเล็กตรงจุดเกิดเหตุเลยค่ะ
ภาพนี้นะคะในนะคนก่อเหตุปีนรั้วเข้าไปด้านในศูนย์เด็กเล็ก
แล้วก็มีเนี่ยถุงพลาสติกมีปืนนะคะเอาไปซ่อน
จะเอาปืนไปซ่อนค่ะ โอ้โหนี่คือศูนย์ดูแลเด็กเล็กนะ
เมื่อกี้เอาปืนยัดเข้าไปนู่นฮะตรงข้างนู่นฮะ

ใช่ค่ะคือตั้งใจจะเอาปืนไปซ่อนนะคะ
สุดท้ายก็ถูกตำรวจจับตัวได้นะคะ

เพราะว่าทีมข่าวของเราไปคุยกับวินรถจักรยาน
รับจ้างมาเพิ่มเติมก็ได้ข้อมูลมาว่า
ด้วยความที่ว่าเมื่อวานเขายังเล่นน้ำกันอยู่
วันไหลสงกรานพระประแดงคนเล่นน้ำเยอะมากเลย
ก็เป็นประจำจัดงานทีไรวัยรุ่นมันก็จะตีกันตลอดนะคะ
แต่ประเด็นที่แหม่มันต้องขยายผลกันต่อ

วัยรุ่นที่ทะเลาะกันเป็นประจำเป็นประจำเนี่ยนะ
พกทั้งมีดทั้งดาบทั้งปืนสารพัดเลย
แต่ละครั้งก็เนี่ยจะมีอาวุธสารพัดเลย
เหตุการณ์เมื่อวานมันเป็นเรื่องทะเลาะกัน
ระหว่างวัยรุ่นสองกลุ่มที่เขามีเรื่องกันมาก่อนหน้านี้ค่ะ คนที่ยิงกับคนที่ถูกยิงเนี่ยคือเขาเป็นอริกันมาก่อนเขาเขาเป็นอริกันและ
ทีนี้ ก็คือ เขาก็มาก็ไม่รู้เหมือนกันแหละว่าเขาไล่กันมาไงก็คือมามาจบที่ตรงนี้เลยคือมารุมมาตุ้มกันอยู่เนี่ยหน้าศูนย์เด็กก็คือไอ้คนยิงอะ มันก็ยิงไปนัดหนึ่งแล้วก็ขัดลำพอขัดลำเสร็จปุ๊บไอ้คนโดนยิงก็น่าจะแทงสวนมั้ง ทีมข่าวของเราเดินทางไปหาในแบงค์นะคะ
กลุ่มวัยรุ่นฝั่งคู่กรณีก็โชว์บาดแผลที่ถูกในแฮม
ยิงเข้าที่ต้นขาขวาหนึ่งนัด
ได้รับบาดเจ็บแต่ก็รอดตายมาได้
เขาเชื่อว่าเป็นเพราะบารมีตะกรุดของหลวงพ่อหล่ำนะคะ

ไม่อย่างนั้นอาจจะตายแน่

แบงค์บอกว่า แบงค์กับแฮม
เคยมีเรื่องกันมานานแล้ว
เป็นอริที่ทะเลาะกันเป็นประจำ
วันเกิดเหตุก็กำลังเล่นน้ำอยู่กับเพื่อน

คือมาถึงไม่พูดไม่จาไม่อะไรชักปืนยิงใส่นัดหนึ่ง
แต่จังหวะนั้นรถของแฮมเสียหลักล้ม
แล้วแฮมเหมือนจะยิงซ้ำด้วยนะคุณผู้ชม
แต่ปืนเหมือนแบบมันขัดลำกล้องอะ
สุดท้ายกลุ่มเพื่อนก็เลยช่วยกันตะลุมบอล
จับตัวแฮมแฮมก็บาดเจ็บไปด้วย

แบงค์บอกว่าแฮมชอบพกปืนตลอดเลย

เนี่ยแบบนี้เหมือนอยากให้ทุกคนรู้
ว่าตัวเองมีปืนอยากจะให้คนกลัวหรือยังไงก็ไม่รู้ค่ะ
เหตุการณ์คือว่าผมยืนเล่นน้ำมันอยู่ใช่ไหม
แล้วไอ้แฮมอะมันเห็นว่าผมทีนี้ผมก็ไม่ไม่เอกใจอะไร

ฟักปืนแล้วมันรถรถมันล้มเองแล้วมันก็ยิงเลยครับ

ใครที่เป็นคนจับแล้วก็เอาส่งตำรวจ

เข้าไปตะลุมบอลกันยังไงตอนนั้นเพื่อนได้เล่าให้ฟังไหม
ไม่ครับผมแม่ถามเลยครับแต่รู้แค่มันยับครับ
ส่วนเรื่องทางคดีนะคะตอนนี้แฮมก็บาดเจ็บรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ
เพราะว่าถูกตะลุมบอลแล้วก็ถูกรวบตัวเอาไว้ใช่ไหมคะ

ตำรวจอายัดตัวไว้แล้วก็รักษาตัวไปก่อนแล้วก็อายัดตัวไว้
เดี๋ยวจะดำเนินคดีต่อทีนี้พอไปดูประวัติ
ขึ้นศาลเป็นว่าเล่นเลยไม่เคยเข็ดเลยนะคะ
นี่เยาวชนนะคะ ขึ้นศาลเป็นว่าเล่นตำรวจบอกว่าก็อะ อืม
รักษาตัวไปก่อนพอหายปุ๊บเตรียมแจ้งข้อหา
เพื่อดำเนินคดีแล้วค่ะ